ท่านผู้ชมครับมีหนึ่งในกำลังพลที่ยังศูนย์หายอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ผู้ที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยจะเรียกว่าหมอแชมป์ ค่ะ
หรือว่าครูแชมป์นะครับพันธาเอกคุณากรจิรยศนะครับ
หมอแชมป์เนี่ยได้ช่วยเหลือกำลังพลจนรอดชีวิตขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นก็คว้าเสื้อชูชีพแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปช่วยต่อ
แล้วหลังจากนั้นหมอแชมป์ก็หายไปเลยนะครับจนถึงวันนี้ยังหาไม่เจอครับ
แล้วถ้าหมอก็พาว่ายน้ำหนีผมไม่รู้จะไปทางไหน
หมอเขาบอกว่ามีชูชีพไม่จมไม่ตายมากับตอน
เขาบอกไปทิศนี้สมองไปทิศนี้ อ่า ให้ว่ายไปทางนี้อ่าเจอเรือแล้ว
ขึ้นไปปุ๊บผมก็เห็นผมก็นอนอยู่ผมถอดปุ๊บ
เพราะหนึ่งก็เหมาที่นอนข้างถอดชูชีพถอดเข็มขัด
กระเป๋ากระเป๋าเขาเอกสารเขา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปช่วยคนที่เหลือก่อน

พอนอนข้างผมตบไหล่ผมว่าโดมรอดแล้วนะ
คนกำลังคนเรือกะมาถามเจ้าของกระเป๋าอยู่ไหน

บอกไอ้กระเป๋าตอนหมอนี่เขาอยู่ท้ายเรือไงช่วยคนอยู่
นี่เป็นคลิปเสียงที่พันธาเอกธนงศักดิ์วงชัยได้โพสต์ลงติ๊กต๊อกเอาไว้นะครับ
โดยเป็นเสียงของพลทหารคมกริจขจรสิริที่อยู่ในเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
แล้วเล่านาทีที่หมอแชมป์เนี่ยช่วยชีวิตพวกเขากับเพื่อนให้รอดชีวิต
กลับขึ้นมาบนเรือแล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยได้

นี่นะฮะพันธาเอกคุณากรจิรยศหรือว่าหมอแชมป์หรือว่าตอนแชมป์ตอนแชมป์นะครับตอน
คือทางเสียงที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าตอนที่เขากระโดดน้ำลงไปแล้วที่ต้องสละเรือเนี่ยนะฮะ
หมอแชมป์เนี่ยมาจับมือ แล้วก็น้องอีกคนที่ไม่มีชูชีพด้วยเนี่ยนะฮะ
หมอแชมป์มาจับมือให้ไปรวมกลุ่มกันแล้วบอกทุกคนว่าให้ทุกคนมีสติ
มีชูชีพไม่จมไม่ตายแล้วก็ว่ายน้ำไปจนเจอเรือ
พอเจอเรือก็พากันเลี้ยงตัวหาที่จับเชือกจนสามารถขึ้นเรือที่มาช่วยเหลือได้
หลังจากนั้นหมอแชมป์เนี่ยมาแตะไหล่เขานะฮะ แล้วบอกว่าเรารอดแล้วนะ
ก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวหมอจะไปช่วยคนที่เหลือก่อน
โดยให้คนที่ช่วยขึ้นเรือได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยแกะชูชีพออกแล้วก็ให้ส่งชูชีพมา
พอได้ชูชีพแล้วหมอแชมป์ก็ออกไปนะฮะไปช่วยคนต่อ
ท่านผู้ชมครับหลังจากนั้น หมอแชมป์ก็สูญหายไป
เป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนที่ยังสูญหายณขณะนี้นะครับ
ที่ทางกำลังพลบนเรือเล่าเรื่องราวของหมอแชมป์เอาไว้นะครับ
พันธาเอกธนงศักดิ์ได้ทำรูปภาพข้อความเป็นโปสเตอร์เพื่อตามหาและให้กำลังใจนะครับ
โดยข้อความระบุว่าหมอแชมป์เป็นพยาบาลแผนกปฏิบัติการ
กองนาวิกเวชกิจโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ
ไปช่วยราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พลาธิการและแพทย์เรือหลวงสุโขทัย
พร้อมกับบอกว่าพวกเรารอนายอยู่นะน้องรัก

ทุกคนที่พูดถึงแชมป์คือน้องเป็นคนน่ารักขยันขันแข็ง
มีความรับผิดชอบเสียสละวิ่งหางานมีจิตวิญญาณ
ของความเป็นครูผู้สอนกู้ชีพพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลา

นี่คือหมอแชมป์นะฮะทุกคนที่ทราบข่าวก็
ภาวนากันขอให้หมอแชมป์ปลอดภัย รวมทั้งทุกคนด้วยนะครับที่ยังรอการค้นหากันอยู่ยี่สิบสามคนณขณะนี้ ค่ะ